เรื่องหวยเก้าสิบล้าน

แต่ว่าเรื่องมันดังเพราะคนขายหวยนี่แหละ
ให้โชคกับคนที่เขาซื้อไป
เมื่อวานนี้ไม่เป็นอันทำอะไรเลย

ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่คุณอัจฉริยะ
เขาเริ่มมาทิ้งระเบิดทิ้งบอมโพสต์
เอาไว้ตอนประมาณห้าทุ่มกับเที่ยงคืนของวันพฤหัส

เพราะฉะนั้นค่ะนักข่าวเองทำงานตลอดทั้งวันศุกร์เลยนะ
กระจายกันเลยไปอยู่ทั้งที่แผงที่ปตทด้วย
จะรอสัมภาษณ์คุณพีชด้วยไปสัมภาษณ์นายอัจฉริยะด้วย

จริงแล้วคนก็บอกว่าเขาเป็นพ่อค้าซื่อสัตว์เนอะ

แต่ว่าแหม่ตอนนี้กระแสมันเริ่มตีกลับไป

ตั้งข้อสังเกตยังไงอีกฝั่งหนึ่ง

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันกับเรา

แล้วก็ส่งข้อความมาคุยกันหน่อยประเด็นนี้
ถูกต้องว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร

แล้วคุณผู้ชมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยปัญหาอย่างเงี้ยมันควรจะแก้ยังไง เออ ถูกต้องถูกต้องนะฮะ อืม อันนี้สำคัญเหมือนกันนะ ค่ะเออคือ แต่คุณ สุภานีคุณทัศนัยคือเราก็ยังไม่ได้สรุปในรายการนะว่าฝั่งไหนพูดจริงพูดเท็จเพราะว่ายังไงก็จะต้องรอวันจันทร์ นี้ก่อน ครับ อือ ๆๆอืม อะเริ่มติดตาม

ไม่สนใจหรอกเรื่องที่เอาไปโพสต์กันในเพจดัง
ราม่าต่างก็เดินหน้าขายหัวต่อไป
แต่วันนี้มาจับสังเกตหน่อย

ไอ้ที่มันบอกว่าลวงโลกเนี่ยมันเกิดจากอะไร

หลังจากที่ทางด้านของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

และขอท้าพิสูจน์เพราะว่ามั่นใจว่า
การหวังผลบางอย่างก็เลยมีการ

โดยเข้าไปร้องต่อภูมิในการสำนักงาน

เพราะว่าถ้าเกิดถูกต้องไปขึ้นเงินใช่ไหม

แล้วก็ต้องมีคนไปขึ้นเงิน

พร้อมเปิดเผยถึงประเด็นดังต่อไปนี้
คุณผู้ชมคิดตามดูตามไปด้วยนะฮะ
จากภาพที่พ่อค้าหวยโพสต์เนี่ย

ตรงรอยช่วงที่มีแม็กซ์เย็บอยู่

ดูเลขเจ็ดนะฮะค่ะเลขเจ็ดคือเลขตัวแรก
แรกตัวแรก ต้องบอกก่อนว่างวดนี้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยที่ออกคือ เจ็ด สาม สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ถูกต้องเขาบอกว่าให้

รอยเป็นกรอบสี่เหลี่ยมคล้ายกับมีการตัดแปะ

ทำไมมันถึงไม่ชัดเหมือนอีกหลายตัวที่เหลือ

อักษรย่อภาษาอังกฤษ

อักษรย่อภาษาอังกฤษกับด้านล่างกับด้านบน

เราทำเป็นแยกมาแล้วที่เรา

ฝั่งขวาอันนี้คือลอตเตอรี่
ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดนั้นเหมือนกัน

แล้วก็ซูมดูให้เห็นกับฝั่งซ้าย
คือลอตเตอรี่จากแผงของพ่อค้าพีช

ตัวย่อที่เป็นตัวย่อภาษาอังกฤษ

คือย่อมาจากเซเว่นที่แปลว่าเจ็ดถูกไหม ใช่ใช่ใช่
คือตัวเลขกับตัวย่อภาษาอังกฤษข้างล่าง

ระยะห่างระหว่างเลขเจ็ดกับเลขถัดไปทำไมมันถึงไม่เท่ากัน

ต่างนี่มันดูเหมือนโดดขึ้นมา

พ่อค้าจึงโชว์สลากลักษณะที่คลี่ให้ดูเป็นรูปพัด
ทำไมถึงไม่โชว์ทีละใบทีละใบให้มันชัดเจน

ข้อที่หกมุมด้านบนของสลากด้านขวา
จะมีตัวหนังสือระบุถึงตัวเลขหกหลักบนสลาก

แต่เหมือนกับว่าที่พ่อค้าเขาโชว์เนี่ยทำไมมันไม่เป็นแบบนั้น
คือตรงนี้ภาพมันอาจจะเห็นไม่ชัด
มันต้องเป็นเจ็ดห้าสี่อ่าเจ็ดสามสี่ห้าหนึ่งศูนย์
แต่ว่าในใบที่พ่อค้าโชว์ทำไมมันเขียนว่า๓๓
ใช่มันคือคำอ่านของตัวเลขอะค่ะ
นี่เขาก็ไปซูมขยายขยายไหมมันเป็น
คุณผู้ชมลองดูนะฮะ
เขาก็ไปเปรียบเทียบกับสลากที่ถูกรางวัลไง
คือพอมันเป็นเลขเจ็ดจริงเนี่ย

มันก็อาจออกว่าเจ็ดแต่อันนี้

แต่ทีนี้เราก็ยังไม่รู้อีกแหละ
เพราะว่ารูปที่คุณพีชเขาถ่ายเนี่ย
คือมันก็จะแบบเหมือนกับมีความเบลออยู่รอบขอบข้างนอก

อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมสลากของพ่อค้าพีชเนี่ย
คือบาร์โค้ดเนี่ยโอ้มันยาวมากนะ
หกศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งหกศูนย์แปด เขาเอาบาร์โค้ดนี้ไปตรวจสอบกับกองสลาก
พบว่าอ้าวบาร์โค้ดนี้มันไม่ถูกรางวัลนะ
อันนี้นี่สุดยอดจริงนะ
เราเองก็ไม่ได้นึกถึงที่แรกเห็นรูปป๊าดเดียว
เราก็เข้าใจว่าเอออันนี้คือรางวัลที่หนึ่ง

ตอนนี้นี่เราบอกไปประมาณหกเจ็ดจุดใช่ไหม

เนี่ยค่ะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยคือเรื่องของบาร์โค้ดนั่นเอง มันไม่ตรง
ซึ่งอันนี้เป็นตัวที่ตรวจสอบได้อย่างชัดเจน
เพราะตรวจสอบกองสลากแล้วมันไม่ตรงกันนะฮะ
เอาไปฟังเสียงของคนที่เขาบอกว่าเนี่ย
มันเป็นเรื่องโอละพ่อกันหน่อยกับทนายอัจฉริยะครับ
อย่าลืมว่า เรื่องนี้

สู้สัตว์ของคนไทยทั้งประเทศเนี่ย

มาตรวจสอบพบเจอมันไม่ใช่

เอาเขาไปก่อนไอ้นั่นดิ

ไปดูทางด้านของพีชหน่อย

คือนี่เขาไปดูที่แผงคุณผู้ชม

ลอตเตอรี่ของคุณพีชที่ที่ปั๊มน้ำมันปรทที่

บนโคกขามที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร

คนเนี่ยก็หวังนะว่าไปซื้อกับเขา

กับวันก่อนหน้าอันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เป็นบรรยากาศคือมันมีวันพฤหัส

วันพฤหัสเนี่ยคนจะคึกคัก

นิดนึงแต่ก็ยังคึกคักอยู่
ทีนี้ตอนที่ทีมข่าวเข้าไปเนี่ย

เนื่องจากคุณพีชเขาก็ต้องไปออกรายการ

ดังนั้นที่แผงเนี่ยคนที่ขายอยู่ก็คือ

ก็ยังไปต่อคิวยังไปซื้อเหมือนเดิมอะค่ะ
คุณพีชเนี่ยเขามาให้สัมภาษณ์

เขาก็อธิบายในสิ่งที่
นายอัชริยะตั้งข้อสังเกต

บอกว่ามันเกิดจากการที่วันนั้นเนี่ย

แล้วมันก็เลยฉีกขาดเพราะว่าจาก สิบห้า

เป็นชุดละห้าใบเพื่อให้มันขายได้ง่ายขึ้น

แล้วพอรีบนับปั๊บปรากฏว่าลอตเตอรี่
มันขาดมันเป็นตำแหน่งตรงตัวเลขอะค่ะ
ทีนี้ขาดมันไม่ได้ขาดหมดทั้งใบนะ

เสร็จแล้วก็เอาใส่ซองพลาสติก

ว่าเออมันเกิดจากการที่ผมทำแบบนี้จริง

ตัวเลขมันดูอาจจะแบบคลาดเคลื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็มีโอกาสได้คุยกับ

เพราะนายอัชริยะก็โฟนอินในรายการนั้นเหมือนกัน

ตัวคุณอัจฉริยะจะมาทำแบบนี้ทำ
ให้คนที่แบบซื่อสัตว์ทำดีอย่างผมเนี่ย
ท้อ ในรายการคุณพีทถึงกับหลั่งน้ำตาแล้ว ใช่
ก็ให้สัมภาษณ์ต่อไม่ได้เลยนะหันหลังแล้วก็พูดคุยหันหลังให้กล้องอะค่ะ

เพราะว่าผมไม่อยากให้คนที่รักผมต้องเสียน้ำตา
เนี่ยคุณผู้ชมส่วนเสื้อสีชมพูตอนนี้นี่คือบรรยากาศช่วงบ่าย

คุณพีชเสร็จจากสัมภาษณ์รายการสดแล้ว
แล้วก็กลับมาถึงที่ปั๊มปตทนักข่าวไปรออยู่เยอะมากจริงๆ ค่ะ ใช่

เขาบอกว่าเรื่องของประเด็นดราม่าเนี่ย
หลังจากที่เพจที่ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออายกรรมเนี่ย
ไปโพสต์ตั้งข้อสงสัยว่าเขาเนี่ย
กุเรื่องขึ้นมาเขาบอกว่ามาเจอตัวต่อตัวก็ได้เลยนะ
สิ่งที่ตอบได้วันนี้คือต้นคั่วอยู่กับยี่ปั๊ว
แล้วยืนยันว่าเป็นของจริงเขาไม่ได้ตัดแปะนะ

ผลมาไงผลดีก็ดีผลเสียมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ผมไม่เป็นไรอยู่แล้วเพราะว่าผมไม่ได้อยากดังอยากอะไรอยู่แล้ว
ตัวเราไม่คิดว่าต้องพิสูจน์ ครับผม
ก็ถ้าเขาจะพิสูจน์ก็แล้วแต่เขา
ในมุมมองของคุณผู้ชมที่ส่งไลน์มานะครับ
บอกว่าถ้าเราต้องการให้คุณพีชซึ่งถือว่าเป็นคนซื่อสัตว์เนี่ย
เขาไม่ถูกโจมตีเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของหวยสามารถออกมาช่วยได้
ว่าเนี่ยผมเป็นเจ้าของผมถูกจริงคุณพีชพูดจริง

ใช่ก็เหมือนกันกับที่อาจารย์ปรเมฆเมื่อวานมาออกรายการ
ถามตรงก็แนะนำนั่นแหละบอกว่าเอาจริง
ไม่ได้ต้องการเห็นหน้าไม่ได้ต้องการรู้จักชื่อเสียงเรียงนาม
ของคนที่ถูกเก้าสิบล้านหรอก

เรื่องนี้มันก็จะได้จบเร็วขึ้น
เพราะพีชเขาไม่ได้ทำผิดเขาไม่ได้ขโมยของใครมา

เขาแค่บอกว่าเขาขายให้กับคนที่เขาถูกรางวัล

ตอนที่เขาขายเขาบอกกันว่าสั่งซื้อผ่านทางอะไรนะ

คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ ก็ลงพื้นที่ก็ฝากคำถามไปด้วยบอกว่าอืม ครับ

ที่มีการแชทกัน ปิดชื่อไว้ก็ได้
เออไม่ได้เอาคอนแท็กของคนที่ถูกเก้าสิบล้าน

พอรู้เสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บเนี่ยนะ
ผมเป็นคนเอาลอตเตอรี่ไปให้กับผู้โชคดีคนนั้น
แล้วเขาย้ำกับผมมาว่า
เขาไม่อยากที่จะเป็นข่าวไม่อยากให้สื่อเป็นข่าว
มันคือเขากังวลเรื่องความปลอดภัย
แล้วก็กลัวว่าถ้าสมมุติเกิดว่ามันเป็นข่าวขึ้นมา

ความปลอดภัยของคนในครอบครัวเขา

ดังนั้นคนที่ถูกรางวัลเขาก็เลยขอคุณพีช
แล้วก็ขอให้ลบแชทที่มีการพูดคุยกัน
คุณพีชก็ลบต่อหน้าลูกค้าที่เป็นผู้โชคดีคนนั้นเลย
ดังนั้นตรงนี้ค่ะก็เลยไม่มีหลักฐานที่จะเอามาให้สื่อดู
ว่าเนี่ยเราคุยกันจริงเรามีการสั่งซื้อกันจริง
ครับครับทีนี้เราต้องไปถามทางด้านของกองสลากกันหน่อย
ก็นักข่าวไปถามทางด้านของคุณธนวัฒน์พลวิชัย
เป็นกรรมการและโฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ให้ข้อมูลกับทางด้านของไทยรัฐออนไลน์ของเรา

เขาบอกว่าในกรณีดังกล่าว

ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งได้

ต้องเก็บข้อมูลผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นความลับ
แต่เปิดเผยได้ว่าแต่ละงวดสำนักงานสลาก
พิมพ์ลอตเตอรี่ออกมางวดละเก้าสิบล้านฉบับ
ฉะนั้นเนี่ยแต่ละงวดจะมีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่ง เก้าสิบใบ
ล่าสุดมีผู้ไปขึ้นเงินแล้วแปดสิบห้าใบ
แต่หากตำรวจอยากทราบข้อมูลผู้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
กองสลากพร้อมให้ความร่วมมือ
ถ้ามีการร้องขอและมีหมายเรียกมานะฮะ
มีไปขึ้นเงินแล้วแปดสิบห้าใบ
คำนี้ที่คุณบอกว่ามีขึ้นเงินแล้วแปดสิบห้าใบ

ที่โคศกสำนักงานสลากกินแบ่งบอก

บอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นใบเล็ก

ใช่ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชม
มันก็เกิดเป็นคำถามพอมาฟังมาถึงจุดนี้แล้ว

แล้วไอ้ชุด สิบห้า ใบ เก้าสิบ ล้าน

เรื่องนี้คุณพีชเขาก็ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนะ

กับทางลูกค้าที่เป็นผู้โชคดี
ว่าถ้าเกิดว่าพี่เอาไปขึ้นเงินทั้งหมดพร้อมกันเนี่ย
คือที่แน่เดี๋ยวคนขายก็โดนเลยตัดสิทธิ์

ตรงนี้กองสลากเขาก็เข้มงวดเรื่องนี้อยู่

เขาก็เลยแนะนำว่าพี่เอาไปขึ้นแบบค่อยทยอยขึ้นได้ไหม

นั่นแหะสิ เพราะว่าอะไร คุณอัจฉริยะบอกว่า
คุณพีชเคยให้สัมภาษณ์ว่าคนที่ถูกรางวัล
เขาเป็นคนฐานะค่อนข้างยากจน ครับ
ดังนั้นในความเป็นจริงมันเป็นไปได้ไหมล่ะ
ถ้าสมมุติเกิดว่าเขาเป็นคนฐานะไม่ค่อยจะดีนัก
ไม่ได้ร่ำรวยอยู่นักเนี่ยจะไม่ได้อยากได้เงินเยอะ
นั่นสิเขาจะเทียวไปเทียวไปหลายรอบทำไม
วันละใบทีละใบครั้งละใบแบบนี้นะหรือ อาหรือเปล่า
แต่ว่าถ้าเกิดเขาเป็นชาวบ้านจริงอาจจะเชื่อคนขายก็ได้ว่า
ถ้าเกิดว่าเขาเอาไปปึ้งเดียวเนี่ยจะถูกตั้งข้อสังเกตหรือเปล่า
ว่าเป็นการซื้อหวยชุดรวมชุดมาเดี๋ยวพ่อค้าจะโดนหรือเปล่า
เขาก็แบบอาจจะเชื่อหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องมีการติดตามกันต่อไปเพราะข้อสังเกตมันเยอะแยะมากมายเหลือเกิน
แต่ที่แน่เนี่ยนะคะทางด้านนายธนวัฒน์พลวิชัยโฆษก
สำนักงานสลากกินแบ่งก็บอกแล้วแหละบอกว่าถ้าเกิดว่าตำรวจต้องการที่จะต้องการข้อมูลอะไรก็ตามเนี่ย
ทำเรื่องมาก่อนเนาะ ทำเรื่องมาแล้วก็มีหมายเรียกเป็นเอกสารเนี่ยยื่นมา อืม
ตรงนี้เดี๋ยวทางสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลจะให้ความร่วมมือ
ทีนี้ก็ต้องรอดูแล้วแหละคุณทัศนัยคุณสุภานีคุณผู้ชม
วันมรืนก็คือวันจันทร์ว่าเอ๊ะ ทางนายอัจฉริยะเนี่ยจะมีหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติมหรือเปล่า
แต่ข้อสังเกตเจ็ดจุดที่เราบอกคุณผู้ชมไปมันก็น่าคิดมันก็น่าสังเกต
พอบอกไปเออมันก็ใช่อย่างที่มีการตั้งข้อสังเกตกันไป
ทำไมมันไม่เป็นเจ็ดทำไมมันเป็นสามอะไรอย่างนี้
มันก็ต้องเป็น๘แต่ว่าข้างเป็น๓
ถูกต้องทำไมมันถึงไม่ตรงกัน

ก็นี่ไงที่ดิฉันต้องพูดในฝั่งคุณพีชคือไม่ได้เข้าข้างใครนะ

คือทางฝั่งคุณพีชเขาก็บอกว่าเนี่ยผมจะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร
เพราะว่าถ้าเกิดว่าย้อนไปตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเลย
เรื่องของการถูกหวยตรงนี้ถูกลอตเตอรี่ตรงนี้
ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เริ่มถ่ายรูปแล้วก็ไปโพสต์ลงโซเชียล
ไปถ่ายเขา ใช่แล้วผมจะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร
คุณผู้ชมจริงเรื่องนี้ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน

ถูกต้องถูกต้องถ้าเขาเป็นคนดีเราจะชื่นชมเขาต่อไป
แต่ถ้าสุดท้ายเขาลวงโลกเขาโกหก
เดี๋ยวสังคมก็ตัดสินเองว่ามันจะควรเป็นอย่างไร
ใช่เพราะว่าทนายอัชริยะก็บอกแหละก็วินวินไหมล่ะ
ถ้าสมมุติว่าเกิดว่าออกมาแล้วคุณพูดจริง

แต่ถ้าเกิดว่าออกมาแล้วคุณโกหกคุณก็ต้องรับไป
เพราะคุณค้าขายอาจจะขายต่อไม่ได้หรือเปล่านะฮะ

มีอาจารย์เป็นหนึ่งไงไปดูว่าห่วงจุ้ยตรงนี้ดี
ก็เลยอาจจะเป็นห่วงเป็นจุดที่ทำให้แบบได้เลขสวย

คนก็แห่ไปซื้อง่ายอยากได้เก้าสิบล้านเหมือนกัน

ใครที่จะไปซื้อคุณผู้ชมเหลือแต่ชุดสิบห้าใบกับยี่สิบใบ

เอามาได้มากสุดคือเอามาได้คือตอนนั้นชุดห้าใบ